หลังจากที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
เกี่ยวกับเรื่องของหม่อมหลวงเจียรพันธ์เกษมศรี
บอกว่าใช้ชีวิตอย่างยากลำบากแล้วก็จะต้องดูแลสามีที่เป็นโรคอำมพลึกนะคะ

เป็นนักธุรกิจในจังหวัดสงขลามอบที่ดินสร้างบ้านให้แล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันในการสร้างบ้านหลังใหม่ค่ะครับ
นายสาธิตธรรมประดิษฐ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
พร้อมด้วยเหล่ากาชาติจังหวัดและตัวแทนจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
มอบเงินและถุงยางชีพให้กับหม่อมหลวงจิรจันทร์เกษมศรีและนารื่น
ประทุมมณีสามีที่ตอนนี้ป่วยเป็นอำมพลึกนะคะ
ล่าสุดค่ะนายพัดพงศ์จารุลักษณา
ซึ่งเป็นนักธุรกิจในจังหวัดสงขลามอบที่ดินให้หนึ่งแปลงค่ะ
สร้างบ้านให้กับหม่อมหลวงจิรจันทร์นะคะ
โดยอำเภอสะดาวร่วมกับเทศบาลเมืองสะดาวและตำรวจตระเวนชายแดน สี่สาม
จะเป็นผู้สร้างบ้านให้คาดว่าใช้เวลาประมาณยี่สิบวันนะคะ
บ้านหลังนี้จะแล้วเสร็จก็สร้างความดีใจให้กับทั้งสองคนเป็นอย่างมากค่ะ
ก็แสดงความดีใจด้วยนะคะได้มีบ้านใหม่แล้วนะคะ